ส่วนที่ปราจีนบุรีครับมีอันตรายที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ช่วยจับให้หน่อยได้ไหมเพราะว่ามีอาบังเนี่ย
มาขายผ้าไม่ว่าจะขายผ้าถุงขายมุ้งขายนาฬิกา
แต่พอลูกค้าไม่ซื้อก็ทำทีบอกว่าเออมีเงินอยู่ติดตัวเท่าไหร่
ขอดูหน่อยสิแล้วเชื่อไหมมีคุณป้าคนหนึ่ง
เขาก็ไม่รู้อะไรตอนนั้นนะฮะคือเผลอควักเงินออกมา
แล้วก็มานับดูต่อหน้าอาบังเนี่ย อาบังนี่หยิบไปเลยฮะ อา ๆ ๆฮะ
จะเอาเงินนี้ไปทำบุญที่อินเดีย โอ้ย
วงจรปิดจับภาพได้คุณขวัญคุณผู้ชมช่วยกันดูครับ
อาบังคนนี้อาบังขายผ้าเนี่ยนะครับตามข้อมูลชาวบ้านเขาจะเรียกกันสั้นๆแบบนี้นะ
รูปร่างจะทุ้มๆอ้วนๆหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงคันนี้
เนี่ยนะ อ๋อ และจะโพกผ้าตรงหน้าผากมีแต้มจุดสีแดงๆ
คุณผู้ชมนึกภาพนะเหมือนเวลาเราเห็นโดยทั่วไปนี่แหละฮะ
เวลาแขกแถวแถบพาหุรัดเขาจะแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะฮะ
แต่ว่าคนนี้เนี่ยน่ากลัวตรงที่ว่าคือทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย
เขาก็เลยมาร้องเรียนครับบอกว่าเตือนภัย
ใครพบเห็นเบาะแสแจ้งหน่อยมีแขกโพกผ้าหน้าผากมีจุดแดง
ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงแจ้งเบาะแสโดยด่วนเพราะอันตรายต่อคนเฒ่าคนแก่ครับ
แม่อยู่บ้านคนเดียวบังคับให้แม่ไปกด เอ ที เอ็ม
พอแม่ไม่ไปกระชากเอาเงินไปเฉยเลย
ใครมีเบาะแสเนี่ยเดี๋ยวมีรางวัลให้นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สี่ มกราคมครับ พิกัดจุดเกิดเหตุ
บ้านโคกป่ากล้วยตำบลลาดตะเคียนที่กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
และนี่คือหลักฐานภาพจากวงจรปิด
อาบังขายผ้าคนนี้เนี่ยนะฮะเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็หลังจากนั้นจะเห็นนะพอเขาขี่มาสักแป๊บหนึ่งเนี่ย
เขาจะตีมอเตอร์ไซค์คู่กันกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
เหมือนพูดคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งถามทางหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็แยกกันไปฮะทีนี้เราลงพื้นที่ไปเจอผู้เสียหาย
ชื่อว่าป้าอำภัย เดี๋ยวดูคุณป้านะคุณป้าเล่าให้ฟังแล้วสงสารมากเลย
คุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ เนี่ยคุณป้าอำไพบอกว่า อืม
ตอนแรกเขามาเนี่ยนะเขาบอกว่าป้าเอามุ้งมาขาย
ไม่มีใครเขาซื้อมุ้งไม่มีใครเขาซื้อมุ้งแล้วคุณ
ยุคนี้ไม่ต้องนอนมุ้งแล้วถ้างั้นมีผ้าถุงเอาไหมผ้าถุงเอาไหม
ผ้าถุงฉันก็ไม่ใส่ฉันใส่แต่กางเกงไม่เป็นไรป้าก็ซื้อไปก่อน
แล้วก็ไปขายให้คนอื่นต่อไปให้คนอื่นก็ได้ป้าก็เลยบอกว่า
เอ้า ทำไมบังไม่เอาไปขายเองล่ะคนไหนเขาอยากใส่ผ้าถุงก็เอาไปขายคนนั้นสิ
เอาอย่างนี้มีนาฬิกา เอานาฬิกาไหมป้าบอกว่าไม่เอา
แล้วเขาก็เอามาเทใส่ตรงหน้านะครับป้าก็ตกใจสักพักหนึ่ง
ไม่รู้อาบังเขาออกกลอุบายอะไรคุณป้าเคลิ้มหยิบเงินออกมานับ
เหมือนกับบังเขาบอกว่าป้ามีเงินติดตัวเท่าไหร่ตอนนี้
ป้าบอกอ๋อตอนนี้เหรอเจ็ดร้อยพอรู้ว่าเจ็ดร้อยปั๊บบังดึงมือดึงเงินไปเลย
เอาเงินเจ็ดร้อยกำแน่นในมือเสร็จปั๊บบังถามอีกป้ามีโทรศัพท์ไหม
บอกมีแต่เธอจะทำไมอีกอะเอาเงินฉันคืนมาก่อน อ๋ออยากได้โทรศัพท์ด้วย
ป้าบอกไม่ได้ แล้วบังเขาก็โบกมือบ๊ายบายแล้วบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบเนี่ย
จะกลับมาอีกครั้งขอเอาเงินไปทำบุญให้ที่อินเดีย
จะเอาเงินไปทำบุญกับพระพิคเนต อ้างแบบนั้นครับ
คุณป้าก็เลยฝากเตือนว่าต้องระวังอันตรายครับ
บอกว่า ยายมีตังค์ไหมบอกไม่มี อ่าไม่เชื่อหรอกอยู่บ้านคนเดียว
ไม่มีตังค์ติดตัวในตัวต้องมีตังค์ก็บอกว่าไม่ไม่มี
ยังมีติดตัวอยู่แค่นี้แหละก็ควักความโง่
ควักออกมาไอ้เจ็ดร้อยอะพอควักปุ๊บเขาก็ดึงไปเลย
ดึงจากมือไป อ้าวไปแล้วนะ
นะเดี๋ยววันที่สิบมาใหม่ไปประเทศอินเดีย

นะครับนี่คือมาเยือนถึงบ้านเลยนะฮะ
แล้วทำทีมาขายของก่อนที่จะออกอุบาย
แล้วแค่วินาทีเดียวพอเคลิ้มปั๊บเนี่ย
ไป เลยอะ เอาเลย ต้องระวังฝากคุณตำรวจในพื้นที่ปราจีนบุรีจับให้ได้หน่อยนะครับ

เตือนพ่อเตือนแม่อยู่ตามต่างจังหวัดหน่อยนะคะครับ